อบจ.
เอาละครับกลับเข้ามาสู่การแข่งขันนะครับ
ภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนนะครับ

กับเงินรางวัล สามหมื่น บาท

นะว่าถ้าทำได้ตามเวลาที่เรากำหนดให้เนี่ยนะคะได้

แต่ถ้าทำไม่ได้เหลือแค่หมื่นห้า เอา
จะยิ้มหรือจะมีน้ำตาถึงเวลาจะพิสูจน์การร่วมมือร่วมใจเลยอะ
งั้นช่วงนี้ของเราเราต้องมีแรง เราต้องร่วมแรงสามัคคี

ง ช่วงขอ
วันนี้มีคนที่จะมาท้าเราต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่มีความสามารถครับ
ความสามารถพิเศษด้านนี้เนี่ยหลายคนต้องบอกว่าหลายคนที่

ชุมชนตำบลท่าทรายเป็นชุมชนเก่าแก่อายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วล่ะครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีกลุ่มแม่บ้านที่ยังคงประกอบอาชีพสารเข่งปลาทูอยู่
ที่ถ่ายทอดมาแต่โบราณแล้วล่ะครับ
ถึงแม้เขาไม่ได้รวมกลุ่มกันเป็นระบบ
แต่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย

ดังเช่นภารกิจที่ทุกคนต้องการทำ

ก็เพื่อลูกหลานในชุมชนนั่นเองล่ะครับ
โรงเรียนท่าทรายประชาอุปถัมภ์
เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก
ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการจัดโครงการ

เพื่อรักษาสุขภาพช่องปากของน้องๆครับ
และทุกวันเนี่ยนักเรียนกว่าสามร้อยคน
ต้องแปลงฟันพร้อมกันในเวลาพักเที่ยง
และนี่แหละครับทำให้ปัญหาเรื่องน้ำประปาไม่พอใช้เกิดขึ้น
หลังจากทานข้าวเสร็จผม เพื่อนเพื่อน

แล้วเวลาลองน้ำต้อง

เพราะว่าน้ำมันไหลช้าครับ
และเพื่อนๆก็ต้องต่อแถวยาวมาก
คุณครูจึงต้องแก้ปัญหาด้วยการรองน้ำใส่ถังไว้
เพื่อกักตุนน้ำให้นักเรียนใช้แปลงฟันแบบนี้
และภารกิจเพื่อชุมชนของชาวท่าทราย
ก็คือการนำอาชีพสารเข่งปลาทูมาประยุกต์เป็นเกมการแข่งขันขึ้น
โดยที่ชาวบ้านในชุมชนรวมตัวกันมา ยี่สิบ คน
เพื่อปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ
งานนี้เนี่ยจะได้เงินทุนไปซื้อเครื่องปั๊มน้ำให้น้องโรงเรียนท่าทรายประชาอุปถัมภ์หรือไม่
ไปเอาใจช่วยพวกเขาพร้อมกันครับ
งพุทธจันทร์ค่ะ จากโรงเรียนท่าทรายอุปถัมภ์ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ คุณครู ชื่อครูปิ๋ม ค่ะครูปิ๋มค่ะ ครูปิ่มท้าอะไรเรามา

ภายในสองนาทีค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้น เนี่ยต้องทำให้ได้ภายในสองนาที
ใช่ค่ะ สามหมื่นบาทได้ไปซื้อเครื่องปั๊มน้ำแน่นอน แน่นอนค่ะ
สาร เข่งปลา ทู ทำไมปลาทูเข่งปลาทูถึงมีที่นี่ สารเข่งปลาทู ค่ะ
คือว่าในชุมชนเรานะคะเมื่ออดีตนะคะ สานเข่งปลาทูค่ะ อ่า
อันนี้เป็นสืบทอด มามานาน แล้วเหรอ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่นานมากแล้วค่ะ
ที่เราเห็นปลาเข่งปลาทูที่ทั่วๆประเทศไทยแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากที่นี่เหรอ?
ค่ะ เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย เราส่วนใหญ่เรามักจะรู้ว่าแม่กลองเนี่ย
ประทูหน้างอคอหักใช่ไหมเราก็นึกว่ามาพร้อมเข็งใช่ต้องอยู่ตรงนั้น
แต่จริง ๆ แล้วเข่งมา จาก จังหวัด นนทบุรี เพราะว่าเข่งที่นี่เนี่ยนะคะ เขา มาสั่งเข่งที่นี่ นนทบุรีค่ะ
เขาบอกว่าใช้นานใช้ทนมากสามปียังไม่พังเลย ข้าวสาร ดี เออ เพราะบาง
บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลย ก็เลยไม่พัง ทำไมเพราะว่าในตลาดตลาด ตลาดตลาดหลายร้านเนี่ยมันต้อง
ตลาดนนทบุรีหลายร้านผมไปดูร้านปลาทูนะ เรียงกันเป็นตับเลย นี่ โฟมหมดเลย เออ ใช้ เข่งใช้เข่งหมด ใช้เข่งใช้เข่งใช้เข่งถ้าอย่างนั้นดีเลย
ท้าเรามาแล้วนะ ทำให้ได้นะคะ ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ มันยากนะการมันต้องโอ้โหด้วย
เราทำมาแล้วให้แค่ขึ้นขอบ ขึ้นขอบได้ ยี่สิบ อันภายใน สอง นาทีให้ขึ้น ขอบ ขอบใช่สองนาที
กี่คนเขากี่คน จัดมากี่คน ยี่สิบคน ยี่สิบคนค่ะ
ยี่สิบคน เท่ากับว่าคนละเข่ง คนละสองเข่ง ใช่ ยากนะคะ โดยประมาณโดยประมาณเอาอย่างนี้
เราไปชมกติกากันแบบแจ่มๆเลยเชิญครับ ค่ะ กติกาเกมสาน
เข่งปลาทูสู้เพื่อชุมชน
ชาวบ้าน ยี่สิบ คนครับร่วมแรงร่วมใจสาน
ขอบเข่งปลาทูให้ได้ยี่สิบเข่งภายในเวลาสองนาที
ถ้าสามัคคีกันทำได้ภายในเวลาที่กำหนด
ก็รับเงินไปซื้อปั๊มสูบน้ำให้น้องกันเลยครับ
แหมฉันไม่อยากจะบอกว่าชุมชนท่าทรายของฉันน่ะพร้อมมากๆเลย พร้อม

เหมือนเป็นคนครอบครัวเดียวกับฉันเลย
คนละคนรุ่นนี้นี่รุ่นเดียวกันหมดเลย

เราต้องมาทำเพื่อชุมชนมาทำเพื่อ โรงเรียน อ่า
ง่ายๆครับ สารเข่งอย่างที่เห็นนี้ท่านผู้ชมคือ
ทำเสร็จแบบนี้ เรา ขึ้นตัวมาแล้วครับ ทำแค่ ขอบ
ถึงเวลาติดขอบแล้วก็ รัด ผูกเชือกอย่างนี้นะฮะ ผูก เชือก
ทำแบบนี้นะครับทั้งหมด ยี่สิบ อันภายในเวลา
นาทีจากคน ยี่สิบ คนก็ง่ายๆ

แล้ววันนี้น้องๆจากโรงเรียนที่กำลังรอปั๊มน้ำจากพวกเราอยู่
จากบรรดาแม่ๆอยู่มาเชียร์ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใครอยากได้
ใครอยากได้ปั๊มน้ำ ปั๊มน้

เตรียมตัว เตรียมตัวนะครับ

จริงหนึ่งสอง

มันจะมีทั้งกรอบนอกและกรอบในนะ ต้องสอง

ขอบนอกและขอบในนะ
แม่จ๋า โอ้ยหลายคนเริ่ม
เสร็จแล้วโยนมาเลยนะ ให้เสร็จแล้ว

ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหลืออีกมัดเดียวนี้ เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเอาให้เนียนเอาให้ เนียน เอาให้ เฮ้ย พอกัน หมดเลยอะ พอเท่า กันหมด เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็ว
เอาให้เนียนเอาให้เนียนได้แล้วหนึ่งสอง สองแล้ว สาม มีกระดิกขาด้วยเสร็จแล้วมี

แปด เก้าสิ
สอง ช่วยได้ช่วยได้นะช่วยกันได้หันไปช่วยเพื่อนได้
อ่าเสร็จแล้วเร็ว หันไป ช่วย เพื่อน ได้ นะ สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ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

กลับมาพบกับรายการอบจมหาสนุกได้ในวันอาทิตย์หน้า

กับของที่ระลึกจากทางรายการอบจมหาสนุก

ราดหน้าจานยักษ์ที่นำมาโชว์ในช่วงขอบอกเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
ระหว่าง หนึ่ง ราดหน้าโนอาหรือสองราดหน้าพารากอน
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก
และทำตามกติกาสองท่าน
หลังจากรายการออกอากาศนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป